วันนี้นะครับมี สามสิบ องค์กรสื่อด้วยกัน ซึ่งตัวแทนแต่ละ
องค์กรก็รวบรวมแล้วก็รวมตัวกันไปเดิน ทางไปเพื่อยื่นหนัง ค่ะ
สือเป็นจดหมายเปิดผนึกให้กับทางสปทนะครับหลักๆแล้ว
เนื้อหาใจความสำคัญก็คืออยากให้ชะลอการรับร่างกฎหมาย
พรบที่จะบอกว่าส่งเสริมจริยธรรมในการที่จะส่งเสริมสิทธิเสรีภาพของบรรดาสื่อมวลชน
โดยบอกว่าชะลอเอาไว้ก่อนรวมทั้งอยากจะให้กลับไปทบทวนเนื้อหาสาระสำคัญ
ของร่างกฎหมายฉบับนี้ว่าดีจริงหรือเปล่าควบคุมสื่อหรือเปล่า
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนนะครับ
ของหนึ่งในตัวแทนองค์กรสื่อวันนี้
ว่าเหตุผลทำไมเราถึงยังคงต้องเดินหน้า
ที่อยากจะให้สปทนั้นชะลอแล้วก็พิจารณาให้รอบคอบครับ
ไม่มีประเทศไหนในโลกที่เป็นประชาธิปไตย
นะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่า
สภาวิชาชีพแห่งนี้มีอำนาจในการออก

ถ้ากรรมการชุดนี้ทำตามทำงานเต็มรูปแบบ
มีกฎกติกาออกมาทุกท่านต้องไปขอใบอนุญาต
ในการเป็นนักข่าวเป็นนักการเป็นช่างภาพนะครับ

ก็เหมือนกับอาชีพอื่นต้องมีใบอนุญาตนะครับ

ว่าคนขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย
ต้องมีใบอนุญาตด้วย ซึ่งมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ
เพราะว่าสื่อมวลชนเป็นอาชีพที่

มีการแสดงความเห็นที่มันหลากหลาย

ที่ชัดเจน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึงถูก

ไม่มีมาตรฐานไหนที่บอกว่าคุณต้องทำงานหนึ่ง

จากคุณเทพชัยหย่องนายกสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย
ถ้าหากว่าจะพูดได้เห็นภาพชัดเจนก็คือ
ถ้าสมมุติว่าวันนี้คุณผู้ชมซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมา
แล้วเปิดอ่านตั้งแต่หน้าแรกถึงหน้าสุดท้ายจะพบเลย

หนังสือพิมพ์หนึ่งฉบับก็จะมีทั้งคอลัมนิสต์ที่เห็นด้วย

ดังนั้นนี่คือขอบเขตที่เรียกได้ว่าเป็นเสรีภาพ
ในการแสดงความคิดความเห็นอย่างแท้จริงหลากหลาย
มีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็คือเป็นการตรวจสอบ

ในขณะที่พอไปสอบถามโฆษกของวิปสปทครับ

คือที่ประชุมเห็นควรให้คณะกรรมธิการ

นำร่างพรบคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ
ส่งเสริมจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชน
นำกลับไปปรับปรุงให้มีความสมบูรณ์
ก่อนจะนำกลับมาเสนอวิบสปทอีกครั้ง
เพราะมีข้อสังเกตจากกรรมธิการจำนวนมาก
และเรื่องนี้เป็นประเด็นสาธารณะที่มีความสำคัญ
แล้วก็มีผลที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับประชาชน
ประกอบกับมีร่างพรบที่เกี่ยวข้องกันอีกสองฉบับ
จึงต้องการให้สมาชิกนั้นใช้เวลาพิจารณาศึกษารายละเอียดให้รอบคอบก่อน
ดังนั้นจึงของงดการประชุมในวันที่ หก และ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับ
เรื่องนี้พอไปสอบถามอีกหนึ่งความเห็นครับจากกสทช คุณสุพิญญากลางนรงค์นะครับ
กรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ก็บอกว่าไม่เห็นด้วยกับร่างกฎหมายดังกล่าวเพราะจำกัดสิทธิเสรีภาพ
ในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารของสื่อมวลชน
และไม่น่าจะผ่านความเห็นชอบจากสปทเพราะมีเนื้อหาที่ขัดกับร่างรัฐธรรมนูญนั่นเองครับ